คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของความเสียสละ
นึกถึงใครสักคนที่เสียสละเพื่อชาติ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
เสียสละถึงขั้นที่ว่ายอมสละชีวิตของตัวเอง

พลตำรวจโทธรณิตศรีศุกร์
ท่านสามารถเลือกทางเดินได้หลายทางแต่ท่านเลือกที่จะเสียสละ
ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานหนึ่งในเก้าคนต้นแบบเก้าคำสอนพ่อค่ะ
สารธรณิตศรีศุกร์แห่งนี้ ชาวบ้านและตำรวจตระเวนชายแดนพลร่ม
ในพื้นที่ตำบลบางลาง อำเภอบรรนังสตา จังหวัดยะลา ร่วมกันสร้างขึ้น
เพื่อระลึกถึงวีรกรรมแห่งความเสียสละของพลตำรวจโทธรณิตศรีศุกร์
ผู้กองแก่นี้นะ ฆ่าชาวบ้านนี่
แกมันเป็นกันเองแกไม่ได้ถือว่าแกทำงานใหญ่
แกไม่กะชาวบ้านเลย แกไม่ตัวตัว
โจรที่ผู้กองแกรู้จักว่าเอาคนนี้โจรคนนี้โจร
ก็ไม่เป็นไร ให้อภัยนะไม่ใช่ว่า เจอโจรยิงเลยไม่
ให้อภัยตลอดให้อภัยให้กลับเป็นคนดีแต่
แกเป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละเป็นคนที่จริงจังกับ
ไม่เฉพาะงานกับลูกน้องกับอะไรเพื่อนร่วมงานกับชาวบ้าน
ทุกอย่างแกเป็นคนครบเครื่องหายาก
คนแบบนี้ได้ใจลูกน้องหมด
นี่คือฐานปฏิบัติการธรณิตศรีศุกร์
สร้างขึ้นตรงจุดที่ผู้กองแคนถูกยิงเสียชีวิต
ขณะออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่

หลังได้เบาะแสว่าคนร้ายวางแผนที่จะดักซุ่มโจมตี
เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ใช้เส้นทางสายบรรนังสตา

เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพัน
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านสายสุราชยังคงระลึกถึงความเสียสละ
ตลอดการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ
ปู่กองแก่นี้ยังไม่หายในใจผม
ผมถึงมาตลอดจนที่ตายผมเลย
ถ้าผมไม่ตายผมคิดถึงมาตลอดเมื่อกับลูกผมเมื่อกับหลานผม
ผมไม่ได้คิดว่าแค่ศาสนาไหนผมไม่ว่านะ
ผมตรงว่าผู้ก่อการนั้นเป็นลูกผม
ฝนนกแบบนั้นตลอดเลยนั่นนะ
วันที่ผู้กองแกนเสียชีวิตไปนะ
ผมผมรู้รู้ว่าผู้กองแกเสียชีวิต
ผมร้องเลย น้ำตาไหลนะ

ที่ทำงานร่วมกับผู้กองแคนมาตลอด
ยังคงยึดมั่นแนวทางการปฏิบัติ ของผู้กองแคนเป็นแบบอย่างก็สบายดีเนาะ
ในการสร้างสันติสุขในพื้นที่

คำว่าหน้าที่ครับศักดิ์ศรีอีกอย่างพวกผมเป็นหน่วยสนับสนุน
หน่วยใช้กำลังว่าตำรวจพลร่มเป็น ที่ยอมรับ ของคนทั่วไป
ศักดิ์ศรีมันค้ำอยู่
ว่าหน้าที่เราในเมื่อเราเลือกแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ทุกคนก็มาจากต่างถิ่นทั้งนั้น
ก็คิดว่าที่นี่เป็นประเทศไทย
เรามีหน้าที่ต้องคุ้มครองทุกคนเป็นคนไทย
ไม่ว่าศาสนาอะไรเขาเดือดร้อน
เรามีหน้าที่เราก็ต้องดูแลให้ความคุ้มครองเขาเต็มที่ครับ
ผู้กองแคนเติบโตมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในจังหวัดขอนแก่น
การศึกษาดีและมีความมุ่งมั่น
ศึกษาโรงเรียนในร้อยตำรวจจนจบด้วยคะแนนสอบที่จัดอยู่ในระดับต้นๆ
มีสิทธิ์เลือกรับราชการที่ไหนก็ได้
แต่ยอมเสียสละมุ่งหน้าไปสู่การใช้ชีวิตกลางป่าเขาลำเนาไพร
ในฐานะตำรวจตระเวนชายแดน
และเลือกจะรับใช้แผ่นดินไทยที่เขื่อนบางลางจังหวัดยาลา

แม้จะจบชีวิตลงที่นี่ก็ได้รับสมยานามว่า
วีรบุรุษแห่งเขื่อนบางลาง
จากการมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจผู้เสียสละอย่างแท้จริง

จะต้องพยายามที่จะทำด้วยความขมักเขม่นเข้มแข็งเสียสละที่สุด
ในด้านการงานนั้นต้องทำให้เป็นผลสำเร็จ
ในด้านบังคับบัญชาต้องทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
มีความเชื่อถือตามผู้บังคับบัญชา
เพราะถ้าผู้บังคับบัญชาปฏิบัติตัวเป็นคนที่ดีที่เข้มแข็งแล้ว
ผู้ใต้บัญชาย่อมต้องเห็นเป็นตัวอย่าง
และไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่ชอบ
ความตอนหนึ่งในพระบรมราชวาท
พระราชทานเนื่องในพิธีประดับยศนายทหารชั้นนายพล
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม